เอาข่าวนี้ถึงมือนะครับ

คือมีคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ

ที่เอาสังกษีมากั้นทางเข้าทางออกนะฮะ

โดนรุมทำร้ายหนักดูตาดิ
นางสาวฉันทนาวงเอี่ยมนะฮะเธออายุห้าสิบปี
นอนสมโอดโอยเลยลุกก็โอยนั่งก็โอยน่ะ
บาดเจ็บครับท่านอยู่ที่บ้านพักแห่งหนึ่ง
ซอยชุมชนสุขสรรค์แขวงท่าแรง

มีบาดแผลหลายแห่งแล้วครับพี่ฉันทนานะครับหน้าผาก
กลางกระหม่อมก็แตกนะฮะยาวห้าเซนติเมตรอู่แผลใหญ่นะ
เบ้าตาขวาโอ้ช้ำหนักตาปิดอะ
นอกจากนี้นะครับร่างกายก็ฟกช้ำไปหมดนะฮะ
เรื่องของเรื่องคือเธอไปตำหนิกลุ่มวัยรุ่น
เอาสังกษีมาปิดกั้นทางเดิน
วัยรุ่นไม่พอใจนะฮะแล้วก็เข้ามาทำร้าย
แล้วก็ขู่ด้วยว่าเดี๋ยวแจ้งความจะเอาให้ตายเลย

ช่วยพาคุณพี่ท่านนี้นะครับไปให้ข้อมูลกับตำรวจสนบางเขน
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ลงไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ชุมชนสุขสรรค์ก็ผู้บาดเจ็บเนี่ยวิ่งหนีนะฮะ
มาที่ห้องพักแล้วถูกทำร้ายบริเวณนี้
เจ้าของห้องก็เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุมีผู้ชายสองคนนะ
ถืออาวุธวิ่งไล่ทำร้ายคุณพี่เขามา
แล้วก็บุกมารุมตีที่ห้องเลยโอ้โหดุมากมาทำถึงที่เลย
คือจะห้ามแล้วล่ะแต่ห้ามไม่ทันห้ามไม่ได้นะครับ
แล้วซ้ำหันมาเนี่ยจะทำร้ายคนห้ามซะด้วยฮะ
คือมีเข้ามาแล้วก็ผู้หญิงก็วิ่งวิ่งเข้ามาในห้องผมนะฮะ
แล้วก็ไปดึงดึงประตูปิดดึงประตูปิดแล้วสองคนเขาอยู่ข้างนอกก็ดึงประตู
ยื้อประตูออก อ่าดึงประตูออกพอดึงได้ก็ดึงได้ก็มีดเข้าเลย

ผมก็หลบวิ่งหลบเข้าไปข้างฝั่งแกตรงมุมนะฮะ

สองคนนั้นก็ลุกลุกไปแล้วฮะลุกไปแล้วตะโกนกลับขึ้นมา

เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่พักของคุณพี่เขาหน่อย
ก็ไปเจอกองขยะนี่ฮะกองขยะเยอะเลย
ใกล้กันก็มีแนวสังกษีกั้นเอาไว้ระหว่างที่พักกับอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง
ผู้บาดเจ็บเนี่ยพี่เขามีอาชีพเก็บของเก่าขาย
เคยถูกร้องเรียนให้กำจัดขยะซะ
เนื่องจากคนที่พักใกล้กันเนี่ยนะฮะ

ช่างประจำอู่เนี่ยบอกว่า
เขาเนี่ยยอมรับผมเองนี่แหละ

ตามคำสั่งของเจ้าของอู่นะครับ
เพราะว่าคุณพี่กับสามีเนี่ย
เข้ามานะฮะพักในที่ที่ไม่ใช่ของตัวเอง
ส่วนการทำร้ายร่างกายเนี่ยไม่รู้เรื่องนะนะครับ
อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าผู้ชายสองคนที่ทำร้ายคือ

เอาออสกับเต้ยล่าสุดพนักงานสอบสวนนะครับ
จับได้แล้วแล้วใช้เวลากว่าสองชั่วโมงในการสอบปากคำ
กับเต้ยนะครับเป็นวัยรุ่นที่ทำร้ายร่างกาย พี่ฉันทนาเนี่ยนะครับ
พลตำรวจตรีอัธพลอนุสิตนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองนะครับบอกว่า
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็ปล่อยตัวไปตามสิทธิ
เนื่องจากผู้ต้องหาเข้ามามอบตัว
หลังจากนี้เดี๋ยวจะประสานโรงพยาบาลนะครับ
นำผลจากการตรวจมาประกอบสำนวน
เอาส่วนป้าป้าฉันทนาพี่ฉันทนา
พี่โดนไปขนาดนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ สีที่เขาปิดกั้นเราไม่ให้เราเข้าไปทางเข้าบ้านไปบ้านต๊อก เราก็ไปกระทืบสังกะสีที่ว่ากั้นเอากั้นเราทำไมทำไมถึงทำแบบนี้ แล้วอยู่ดีๆเขาก็วิ่งเรารู้จักกับผู้

ก็เคยนั่งกินด้วยกันอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยใช่ไหม เคยกินเคยเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย เคยเป็นเพื่อนกัน อ่า หลังเขาไม่ได้กินอะไรกันแล้ว ค่ะเนี่ย
ค่ะก็เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจร่างกายถ้าสาหัสก็มีข้อหาเพิ่มนะคะซึ่งสองคนที่เข้ามอบ
เขาบอกว่าเป็นประเด็นที่ขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้